เหตุนี้เนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมันประกอบด้วยหลายปัจจัย
ฝนตกถนนลื่นสองผู้หญิงคนนี้ขับเร็วพอสมควร
และสามเธอถอดรองเท้าขับรถแล้วรองเท้าเนี่ยมันไปขัดอยู่ใต้เบรก ต้อง

รถก็เลยไปพุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
แล้วก็ทำให้ลูกสาววัยสิบขวบของพนักงานเสิร์ฟได้รับบาดเจ็บ

นี่แหละฮะตัวเด็กนะที่โดนรถกระแทกไปชนกับผนังนะฮะ

น้องอังสิบขวบเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นกำลังช่วยแม่ก็คือเป็นพนักงานเสิร์ฟนี่แหละ
กำลังจะเปิดร้านคือทำความสะอาดร้านก่อนเปิดร้าน
แล้วเนี่ยมาเกิดอุบัติเหตุรถคันนี้พุ่งชนมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชนะภา

อยู่ในซอยเจ้าแม่กวนอิมที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คนขับรถเนี่ยคือนางสาวชายารัฐทาศรีวิชัยอายุสามสิบปี
น้องก็เลยได้รับบาดเจ็บกู้ภัยต้องประถมพยาบาลนะคะ
เอาตัวน้องอังวัยสิบขวบส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แล้วคนที่ขับรถเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ

ใช่เพราะว่าตัวเธอเนี่ยขับออกมาออกจากทางวัดป่าแดด

พอขับมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝนตกถนนลื่นด้วยไงคะ

พอจะเหยียบเบรกเอาเหยียบเบรกไม่อยู่อีก

บอกว่าตอนนั้นคือเธอจะแซงรถอีกคันหนึ่ง
แล้วมันอยู่ในช่วงใกล้ทางโค้งเลยคุณ
แล้วก็ในเลนสวนมันมีรถสวนมา

นี่ไงคือมันหลายปัจจัยไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม

เสียใจแต่จะชดใช้เรื่องค่ารักษาพยาบาล

ต้องรีบเร่งเครื่องมาแต่ว่าตอนเข้าโค้งมันถนนมันลื่นเนี่ยค่ะ แล้วหนูก็บังคับพวงมาลัยไม่ได้แล้วหนูก็เหยียบเบรกมันก็ไม่เบรกอะค่ะหนูคิด ฝนมันตก
รองเท้ามันน่าจะไปติดตรงเบรกอะ แล้วมันก็พุ่งไม่รู้ยังไงมันก็พุ่งเข้ามาที่ข้างในตอนแรกมันแบบสายไปสายมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็พุ่งเข้ามาใน

น่าเร็วอยู่ค่ะ

ไม่ว่าจะถอดรองเท้าขับรถ
ถอดได้นะแต่ว่าอย่าเอารองเท้าไว้ใต้เบาะของเรา

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยมันไหนจะฝนตก

นายสุวชัดทองมารอายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังเตรียมร้าน

ซึ่งร้านนี้เปิดมาได้ประมาณห้าเดือน
แล้วตอนนั้นเนี่ยลูกจ้างที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ
กับลูกสาวของพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็ช่วยกันนะ

รถคันนี้พุ่งเข้ามาทรัพย์สินเสียหาย
แล้วก็น้องอังวัยสิบขวบที่เป็นลูกสาวของพนักงานเสิร์ฟ

ทีนี้พอตำรวจสอบสวนเบื้องต้นแล้ว

ผู้หญิงที่ขับรถกับทางฝั่งร้านเนี่ย

เรื่องเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลชดใช้ค่าเสียหาย

กระถงกระถางต้นไม้เนี่ยมันแตกระเนระนาดหมดเลยนะคะครับ